กรณีของสมกรขึ้นคารุยสารอันนี้ก็อาจจะมีถุงผลข้อถูกให้ประชุมจำนวนมากในระดับผลข้อถูกนะครับ
แต่การขึ้นคารุยสารทั้งหมดนั้นเป็นไปตามปฏิของคณะกรรมการควบคุมการข้อถูกทางบกนะครับ
ไม่ใช่รัฐบาลไปขึ้นราคาหลังจากการเลือกตั้งเพื่อให้พาการเลือกตั้งมาก่อนไม่ใช่เลย
เพราะงานมันทำไปเรื่อยทำต่อเนื่องกันไปนะครับเพราะงานมันทำไปเรื่อยทำต่อเนื่องกันไปนะครับ